คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะช่วงเย็นหน่อย
ใครไปห้างดังห้างใหญ่แถวสมุทรปราการเนี่ย

เพราะว่าเสียงปืนเนี่ยดังลั่นอย่างกับจุดประทัดปีใหม่ค่ะ
วินสองวินเขาทะเลาะกัน
แล้วเขาก็ดวนปืนกันฝั่งแบบตรงกันข้ามถนน
ใช้คำว่าสาดกันหมดแม็กซ์

ใช่ไงคุณมันคือห้างใหญ่เลยนะคะ

เป็นเจ้าของวินทั้งสองวินนะคะ
เปิดศึกสาดกระสุนปืนกัน

เขาบอกว่ากระสุนปืนจุดสามแปดเนี่ย

แต่มันมีรถของชาวบ้านอะ

เมื่อกี้แหละฮะแจ๊สสีขาวเลยฮะโดนเข้าไป

โอ้โหคุณนี่อยู่ในสนามบีบีกันป่ะเนี่ย

คือวินที่ตั้งอยู่ตรงทางออกของห้าง

ส่วนอีกวินนึงเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านปรีชา

เพราะว่าชอบมีปัญหาเรื่องแย่งรับผู้โดยสารกัน
พันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลรองผู้บังคับการ

เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและส่วนเกี่ยวข้อง
ไล่ล่าผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ

นายสมเจตปเจริญเจ้าของวินจักรยานยนต์หน้าห้าง

เอาปืนจุดสองสองลูกโม่มามอบตัวด้วย
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นอาวุธที่เขาใช้เมื่อวานนี้ในการต่อสู้กัน

เป็นวินจักรยานยนต์ของนายประยูนหงอ่ำวัยสี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เขาเป็นหัวหน้าวินหน้าหมู่บ้านปรีชาอยู่ตรงข้ามห้าง

ขี่มารับผู้โดยสารหน้าวินของเขาเลย

อยู่นายประยูนกับพวกประมาณยี่สิบคนแห่กันมาที่หน้าวินของนายสมเจต
นายสมเจตบอกว่าผมเห็นประยูนพกปืนมาด้วยที่เอว

ประยูนกับพวกก็กรูมาทำร้ายเลย

แล้ววิ่งกลับไปเอาปืนที่อยู่ในกระเป๋าผ้าที่แขวนอยู่หน้าวินออกมา
ซึ่งตอนนั้นประยูนกับพวกก็วิ่งกลับไปตั้งหลักอีกฝากถนน
ซึ่งก็เป็นวินของเขาระยะห่างคือสามร้อยเมตรนะคะคือคนละฝั่งถนนกัน
หลังจากนั้นก็เริ่มเลยค่ะเทศกาลสาดกระสุนปืน
ยิงปุ้งปั้งปุ้งปั้งกันจนหมดแม็กซ์อะค่ะ
สมเจตบอกว่าผมหยุดยิงเพราะผมรู้สึกว่ากระสุนของผมมันหมดแล้ว

ก็เลยตัดสินใจแยกย้ายกันวิ่งหลบหนีกลับไปที่บ้าน

โอ้โหแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วสมเจตนะคะบอกว่า
ผมก็ตัดสินใจมามอบตัวดีกว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่หลบหนี
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผมยิงเพราะผมป้องกันตัว

ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มามอบตัวแต่อย่างใดนะคะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องฝั่งของนายสมเจตเพียงฝั่งเดียวอะนะ
พันตำรวจเอกวิชิตบอกว่าถ้าประยูนยังไม่มามอบตัว
เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนออกหมายจับ
และไล่ล่าจับตัวมาดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วนะ
โชคดีนะไม่มีชาวบ้านโดนยิงลูกหลงเสียชีวิตนะ
คุณน่ากลัวมากแล้วคือจะบอกว่าห้างนั้นคนเดินเยอะอะค่ะ